คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยเราได้ยินพูดถึงเรื่องของสังคมการที่ไม่ใช้เงินสดมากขึ้นนะคะ
คือเวลาไปไหนเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกแล้ว
มีบัตรใบเดียวก็สามารถที่จะทานข้าวก็ได้ช้อปปิ้งก็ได้จับจ่ายสินค้าก็ได้
เพิ่มขึ้นกันอีกสักหน่อยจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ดเงินทีเดียวออกมาหลายหมื่นบาท
ถ้าเงินหายจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย

เพียงแค่พกบัตรเดบิตเพียงใบเดียว
เราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
โดยไม่ต้องพกพาเงินสดให้ยุ่งยากค่ะ
ที่สามารถนำไปทำธุรกรรมถอนเงินสดโอนเงิน
และใช้ชำระสินค้าที่เครื่องรับบัตรตามร้านค้า

ทำให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย
จริงๆที่มาก็คือว่าเป็นบัตรที่ใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์
มันจะจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อสินค้าในในร้านค้าที่มีเครื่องหมายรับบัตรเครดิตเนี่ยไม่ได้

ก็คือสามารถจะใช้เป็นเครื่องมือในการซื้อสินค้าและบริการ
ตามร้านค้าที่มีเครื่องหมายรับบัตรเครดิตได้เช่นกันนะครับ
มีลักษณะทำงานที่มากกว่าบัตร เอ ที เอ็ม ทั่วไป
ทันทีที่บัตรเดบิตถูกรูดที่จุดชำระเงิน
รายการค่าใช้จ่ายจะถูกหักจากบัญชีทันที
ไม่เป็นการก่อนหนี้แต่จะเน้นควบคุมการใช้จ่าย
ทำให้ไม่มีโอกาสใช้เงินเกินกว่ายอดเงินที่มีอยู่จริงในบัญชีค่ะ
โดยทุกคนที่มีบัญชีเงินฝากก็สามารถทำบัตรเดบิตได้
เราพยายามจะลดการใช้เงินสด
เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสะดวก
ไปไหนมาไหนเราก็ไม่ต้องถือเงินเยอะแยะนะครับ
จะต้องการใช้เงินสดในบางกรณีนะครับในบางที่
ก็สามารถจะใช้คุณสมบัติของบัตรเดบิต
ในขณะเดียวกันถ้าจะไปซื้อสินค้าและบริการ
เติมน้ำมันหรือซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะรับบัตรเดบิตด้วยเช่นกันนะครับ
ขณะนี้ก็เรียนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีมาตรการสนับสนุนนะครับ

ในซื้อสินค้าและบริการในหลาย ๆ ที่นะครับเรียกว่า
เป็นเรื่องของความสะดวกเรื่องความปลอดภัยและความทันสมัยครับ
จะได้รับสิทธิประโยชน์จากธนาคาร
เช่นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการ
จากร้านค้าทั่วประเทศที่ร่วมรายการ
และสามารถตรวจสอบรายการใช้จ่าย
ยังใช้กดเงินสดและใช้ช้อปปิ้งในต่างประเทศได้อีกด้วย
โดยไม่ต้องพกเงินสดสกุลต่างประเทศไปเยอะให้หนักกระเป๋าค่ะ
ง่ายสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา
ใช้แล้วจะติดใจใช้อย่างมั่นใจ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน